อยากให้คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกไลน์ หน้าจอกันหน่อยค่ะครับ
ฝนกระหน่ำตกลงมาหลายพื้นที่น้ำท่วม
เป็นยังไงกันบ้างตอนนี้น้ำลดระดับลงแล้วหรือยังนะคะ
เราพาไปตรวจสอบสถานการณ์ฟ้าฝนค่ะ
พาไปเริ่มที่จังหวัดแพร่กันก่อนเลย

เห็นเนี่ยแบบนี้ฝนตกหนักเกือบทุกอำเภอเลย
ตกเมื่อคืนเนี่ยนะตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่ม
ซึ่งหลังจากนั้นแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะมาเลยค่ะ
น้ำป่าเนี่ยมันไหลทะลักเข้าท่วมบ้านในอำเภอเด่นชัย
น้ำจากลำห้วยแม่ปานแล้วก็ลำห้วยแม่พวก
มันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วตั้งแต่ตอนประมาณตีสาม
ทีนี้มวลน้ำเนี่ยนะคะก็ไหลเข้าท่วมบ้านที่ตำบลไซย้อย
ตำบลห้วยไร่ในอำเภอเด่นชัยสองร้อยห้าสิบกว่าหลังคาเรือน
บางแห่งเนี่ยนะน้ำสูงมากอันนี้คือเราเห็นในภาพแค่เข่าใช่ไหม
บางจุดเนี่ยคุณท่วมสูงเป็นเมตรเลยค่ะ
โดยชาวบ้านที่ตำบลไซย้อยอำเภอเด่นชัย
ก็บอกว่าฝนตกเมื่อคืนฟ้าร้องด้วยฟ้าผ่าด้วย
ประมาณสักตีสามน้ำมาเลย
จากลำห้วยแม่ปานเนี่ยก็เริ่มเข้าท่วมบ้าน
ทีนี้ทำยังไงคนที่อยู่ในบ้านก็ต้องขนของขึ้นที่สูง

ตั้งแต่เมื่อเช้าน้ำยังไม่ลดเลยนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นกู้ภัยก็ต้องช่วยเหลือ
เอาของขึ้นที่สูงบางแห่งคือบางบ้านมีสองชั้น

บ้านไม่มีนี่เข้าของก็เสียหายกันหมดเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าน้ำมันมาตอนตีสามคนกำลังหลับ

ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นจนถึงเช้าวันนี้
คือฝนตกต่อเนื่องหลายอำเภอครับ

น้ำทะลักเข้าบ้านเรือนประชาชนนะฮะ

ก็พบว่าตลอดทั้งคืนมีฝนตกหนักมาก

ที่บ้านหนองสิมตำบลนามาลาอำเภอนาแห้ว
ไหลลงสู่ลำห้วยลงที่บ้านนาทุ่ม
บ้านหนามแท่งอำเภอด่านซ้ายกลางดึก

แล้วก็น้ำท่วมฉับพันธุ์เข้าบ้านเรือนกว่ายี่สิบหลังคาเรือน
ระดับน้ำสูงตั้งแต่สิบเซนติเมตร
ไปจนถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรเลยล่ะครับ
ชาวบ้านต้องยกสิ่งของขึ้นที่สูง

เข้าช่วยเหลือยกของขึ้นที่สูง
แล้วก็ตรวจสอบความเสียหายนะครับ
นี่ค่ะจากเลยแล้วนะเราพาลงไปดูที่ใต้กันบ้างค่ะ
ที่ใต้เนี่ยพังงาก็ประกาศเตือนทั้งแปดอำเภอ
ต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก
แล้วก็ให้จัดเตรียมอุปกรณ์และบุคลากร
เพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์น้ำด้วยนะคะ
น้ำจากภูเขาสูงเนี่ยมันไหลลงมาสมทบกับปริมาณน้ำ

นอกจากนี้ก็แจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ไม่ว่าจะเป็นบนเนินเขาสูงภูเขาที่รุ่มต่ำริมตลิ่ง
ต้องระมัดระวังแล้วก็พร้อมรับมือน้ำท่วมฉับพลัน

อย่างเช่นเวลาที่เราสังเกตสีของน้ำเนี่ย
เห็นว่าน้ำมีสีขุ่นแดงหรือว่าน้ำไหลเชี่ยว
รวมทั้งมีรอยเลื่อนของดิน

เพื่อที่จะได้เข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะ
ส่วนคลื่นลมในทะเลอันดามันก็มีกำลังแรงขึ้น

ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
แล้วก็ขอให้ชาวเรือระวังอันตรายในการเดินเรือ
ส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุ
ซึ่งประกาศจากกรมอุตุเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยนะคะก็มีประกาศ
เป็นฉบับที่หนึ่งออกมาเรื่องพายุโซนร้อนโกนเซิน
ตอนตีสี่เนี่ยนะคะบอกว่าพายุโซนร้อนโกนเซิน

กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คาดว่าน่าจะเคลื่อนตัวผ่านเกาะไหหลำเนี่ย
ลงสู่อ่าวตังเกียช่วงประมาณวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม กันยายน
แต่ว่าพายุลูกนี้ไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของไทย

รู้สึกว่าเท่าที่ดูมากรมอุตุเตือนเนี่ย
วันนี้ จะเป็นวันที่ฝนตกหนักสุดทุกภาคเลยคุณผู้ชม
ทุกภาคเลยนะคะฝนมีโอกาสตกเนี่ยร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เลยนะ
ของพื้นที่อันนี้เยอะมากตกหนักมาก
ดังนั้นเตรียมพร้อมเตรียมรับมือกันด้วยนะคะ